ร้องได้ให้ล้าน

ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับ
ข้ามเพลงนี้ไปเลย

ตอนนี้ได้แล้วหกหมื่น

สามีทำได้หกหมื่นแล้วนะฮะ

ตัดสินใจเปิดแผ่นป้ายเอง
เอาล่ะมาไกลเกินกว่าที่คิด

ตัวช่วยก็ยังอยู่อีกหนึ่งตัว

เพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท
อินโทรมานี่
เพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบทีเดียวนะครับคุณเป้า

คุณเป้า จะสู้หรือจะหยุด คุณเป้าจะ
สู้หรือหยุดครับ

ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายมีสิทธิ์ใช้ได้
คุณเป้าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ผมก็คิดไว้แล้วว่าไม่ใช้แน่

พี่ตุ้มเองก็โบกมือมาแต่ไกลเลยล่ะ

เอาไว้ใช้เพลงที่๑แสนบาทเพลงที่หก
ขอให้ความชอบของพี่เป้าจงสำริดผล
ร้องให้รอดตลอดรอดฝั่งนะพี่เป้านะ

ร้องมีอะไรอยากจะพูดไหม?
ยายให้ร้องจบนะเพลงนี้

ร้องไปเลยนะครับ เชื่อใจนะ เชื่อใจเขา
เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า
ค่ะทำให้เต็มที่ค่ะ
สิ
นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ
ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
ให้เสียงกังวานหวานแวว
ดังมีมนตราขอให้เมตตา
มหานิยม
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน
แขวงเมืองพิจิตร ใครเห็นสักนิด
ขอให้ลุ่มลง
วอหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก
ใครเห็นต้องงง
กราบหลวงพ่อคง ลงนะจังงัง
เสรี ไม่หล่อ ขอพรต่อลุงศักดิ์
ขอจงช่วยลูก สะกดให้มีมนต์คลัง
กราบหลวงปู่โต
พรหมรังสี ที่วัดระฆัง
ขอให้ลูกดังกังวานสักคน
วัด พี่ร้องไปแล้วมีท่อนไหนไหมที่เราแบบเฮ้ยแบบผิด
มาถึงเพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษใจโทษใจโทษใจโทษใจ
เราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ จับไว้แน่นๆ ได้

ร้อง

เป็นเพลงของคุณเสรีรุ่งสว่างนะครับเสรีขอพรนะครับ
มาดูตรงนี้เลยนะครับจุดที่ผิดก็คือ
เสรี ไม่หล่อขอพรต่อลุงศักดิ์สิทธิ์

ถามพี่ตุ้มก่อนเลย รู้สึกยังไง?
ไม่เป็นไรค่ะไม่เสียใจค่ะได้แค่นี้ก็ได้เยอะแล้ว ไม่เสียใจ

ไม่เสียใจครับ ก็ แต่แค่นี้ก็ ดีบุญหัวแล้ว

นะ มาตรงนี้เนี่ยมาคุยกันมาแบ่งปันกัน นะครับ

ก็ดีแล้วแล้วนี่ก็ไม่ได้กลับไปมือเปล่า

สามหมื่นบาทครับ
เงินสะสมอยู่นะครับในเพลงที่สี่นะครับ
นั่นก็คือหกหมื่นบาทก็ถูกหักออกครึ่งหนึ่ง
เหลือสามหมื่นบาทนะครับ
ในสายตาของเป๊กแล้วก็คุณป่าเนี่ยถือว่าพี่เป้านะ
เป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งเลยที่ฝ่าฟันทำงานหนักตักตำเพื่อครอบครัว

คือตื่นมาสิ่งแรกที่ลืมตาเลยก็คือจะมีอะไรกิน

มีผู้แข่งขันเข้ามาในรายการของเราเยอะแยะมากมาย

ทุกคนที่มาเราล้วนภูมิใจและดีใจที่ทุกท่านมา
พี่เป็นอีกหนึ่งคนในนั้นเลยที่เราจะภูมิใจและตราตึงใจไว้
ชีวิตพี่เรื่องราวของพี่มีค่าสำหรับใจเรามาก
จากใจทีมงานร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ
ด้วยความยากเข็นของอาชีพเราเนี่ย

มันท้อแล้วจับมือกันร้องไห้บ่อยไหมพี่เป้ากับเมียเนี่ย

ร่างกายเราไม่ดีหยุดเถอะเหนื่อยหยุดแล้วแต่เรา
กินกันวะ จ้ะ
ขนาดไหนบอกกันให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เหมือนกันเหมือนกันหมด
ลูกอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เป็นเด็กพิการเขาพิการทางการเคลื่อนไหว

ต้องไปใช้หนี้ต้องส่งให้ลูกกิน

คิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขานั่นแหละ

ไม่ได้มามานี่อยากทิ้ง